วันนี้เราจะพูดคุยกับทางโฆษกของกรมอุตุนิยมวิทยา
คุณสุรพงศ์สารปะอยู่ในสายกับเราแล้ว

ถามถึงความเร็วลมก่อนครับความรุนแรง

โซนร้อนหรือว่าลดระดับความรุนแรงลงแล้วหรือยังครับ
ตอนพายุปลาบึกขึ้นฝั่ง
ความเร็วลมประมาณเจ็ดสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมง
นะครับที่บริเวณอำเภอปากพนังนะครับ
ณเวลาปัจจุบันนี้ศูนย์กลางพายุอยู่ที่อำเภอเมือง

และยังมีความเร็วลมที่ เจ็ดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงอยู่
นะครับแล้วก็การที่จะอ่อนกำลังลงเนี่ยก็คงใช้เวลาอีกประมาณ
ชั่วโมงเลยนะครับถึงจะลดกำลังลงบ้างนะครับ
ที่ลดกำลังลงเนื่องจากว่าสาเหตุเนื่องจากว่ามีฝนที่ตกลงมา
ก็ลดกำลังของพายุรวมทั้งปะทะตามแนวภูเขาครับ
หลังจากที่เคลื่อนตัวเข้าสู่ที่อำเภอเมือง

เส้นทางผ่านในจังหวัดนครศรีธรรมราชก่อนฮะ
จะมีเส้นทางของอำเภอไหนบ้างครับท่าน
สำหรับเส้นทางผ่านก็คงไปทางด้านอำเภอพิปูน
พิปูนไปทางพอพ้นพิปูนนครศรีธรรมราชแล้ว
ก็คงจะเข้าไปทางด้านจังหวัดสุราธานี
ทางอำเภอเวียงสะนะครับทางด้านนู้นไป
แล้วก็ผ่านไปทางด้านจังหวัดระนองในวันพรุ่งนี้ครับ
ครับเข้าสุราธานีเข้าสู่เวียงสะ
และจะขึ้นไปถึงพวกดอนศักดิ์หรือว่าเกาะสมุยอีกไหมครับ
หรือว่าเขาจะตีทางตะวันตกไปเลยครับ
คือตรงศูนย์กลางก็คงไม่ได้ขึ้นไปถึงบริเวณนั้นนะครับ
แต่บริเวณกำแพงเมฆของพายุเรียกว่าเป็นบริเวณที่ฝนตกหนักมากที่สุดเนี่ย
ขอบเขาล้ำไปถึงทางด้านเกาะพังงานเกาะสมุยแล้ว
ตั้งแต่ช่วงเมื่อบ่ายที่ผ่านมา
เราเห็นว่าบริเวณเกาะพังงานสมุยเนี่ยมีฝนตกลมแรงตั้งแต่ช่วงเช้าแล้ว
นะครับแล้วก็เรื่องของเกาะสมุยพังงันเนี่ยฝนจะลดลงก็ต้องรอ
ในช่วงประมาณอีกสัก สามถึงสี่ ชั่วโมงเลย
จนกว่าตัวศูนย์กลางพายุจะเคลื่อนไปปกคลุมที่บริเวณจังหวัดระนอง
ทางด้านสุราธานีผลกระทบบริเวณขอบพายุถึงจะลดลงครับ
ค่ะก่อนที่จะไประนอง
คือมันก็จะไปแวะที่พังงาก็ยังได้รับผลกระทบอยู่ใช่ไหมคะท่านโฆษก
คือบริเวณที่ไม่ได้อยู่ตามแนวของศูนย์กลางพายุ
ก็ยังมีบริเวณที่มีฝนตกฝนตกต่อเนื่องนะครับถึงแม้ว่าลมจะไม่แรงมาก
เพราะฉะนั้นพื้นที่เหล่านี้ก็ยังต้องเฝ้าระวังเรื่องของลมแรงบ้างนะครับ

ค่ะ ที่จะสามารถทำให้เกิดน้ำป่าลงมาในช่วงของตั้งแต่คืนนี้ไปจนถึงวันพรุ่งนี้ครับ ค่ะ โฆษกคะที่เมื่อสักครู่เนี่ยท่านพูดถึงความเร็วลมสูงสุด อืมครับ
ใกล้จุดศูนย์กลางอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ทีนี้มันมีอีกคำนึงก็คือคำว่าเคลื่อนที่ด้วยความเร็ว
จาก ประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาฉบับล่าสุดเนี่ย ครับ
บอกว่าเคลื่อนที่ด้วยความเร็ว สิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ตรงนี้คือหลังจากที่ ผ่านจากทางอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชไปแล้วเนี่ย
ความเร็วจะลดลงไหมคะ?
สำหรับความเร็วในการเคลื่อนที่ของพายุก็คงไม่ได้ลดนะครับ
เนื่องจากว่าในการเคลื่อนตัวบนแผ่นดินเนี่ยมีสิ่งกีดขวางมีภูเขามีอะไรค่อนข้างมาก
เพราะฉะนั้นเขาคงเคลื่อนที่ด้วยความเร็วประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
เพราะฉะนั้นจึงใช้เวลาประมาณเป็นวัน
กว่าจะเคลื่อนลงสู่ทะเลอันดามัน
มีการคาดการณ์ไหมคะว่าจะลดระดับจากพายุโซนร้อน
น่าจะต้อง อีก สองสาม ชั่วโมงใช่ไหมครับ
แต่ถ้าลดระดับแล้วความเร็วลมใกล้จุดศูนย์กลาง

คือตัวนี้เขาเคลื่อนตัวอย่างต่อเนื่องนะครับไม่มีการหยุดนิ่ง
นะครับเพราะฉะนั้นความเร็วลมที่ลดลงกำลังที่ลดลงค่ะ
ก็อาจจะลดลงมาเป็นโซนร้อนกำลังอ่อนก่อน
อาจจะเหลือประมาณหกสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ
วันพรุ่งนี้ช่วงเช้าอาจจะยังเป็นโซนร้อนอยู่
สิ่งกีดขวางลดน้อยลง
เขาอาจจะคงสภาพเป็นพายุโซนร้อนได้อีก
แต่ไม่ได้รุนแรงเท่าก่อนที่จะ
แต่ผลกระทบของบ้านเราเนี่ยจะลดลง
เนื่องจากว่าเราปีอยู่ในช่วงของปลายลมแล้ว

ใช้เวลาเป็นวันนะกว่าจะลงทะเลอันดามันนะท่านโฆษกนะ

เขาผ่านจากทางด้านนครศรีธรรมราช
ผ่านสุราชธานีลงสู่ระนอง

เพราะฉะนั้นจึงใช้เวลาค่อนข้างนาน

นะครับซึ่งแตกต่างจากพายุที่เคยเกิดขึ้น
ไม่ว่าจะเป็นพายุไต้ฝุ่นเก
เคลื่อนตรงชุมพรซึ่งเป็นพื้นที่แคบลงสู่ทะเลอันดามันเลย
ตรงนั้นนะครับก็จะแตกต่างกัน
ฉะนั้นผลกระทบเราเลยบอกว่าพอพายุเคลื่อนตัวช้า
นอกจากเรื่องของฝนตกหนักลมแรงแล้ว
ก็จะเป็นฝนตกหนักเป็นบริเวณกว้าง
ซึ่งจะทำให้เกิดปัญหาอุทธกภัยตามมาครับ
ครับท่านครับทางกรมอยากจะแจ้งเตือนอะไร
ต่อประชาชนยังไงบ้างฮะหลังจากวินาทีนี้ไปครับ
สำหรับในช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่พายุขึ้นมา
ปกคลุมบริเวณแผ่นดินใหญ่แล้วนะครับ
ก็แนะนำให้ประชาชนนะครับอยู่ในที่ปลอดภัยนะครับ
ถึงแม้บางพื้นที่ฝนจะหยุดตกแล้วนะครับ
ก็ต้องเฝ้าระวังเรื่องข่าวสอบถามข่าวให้แน่นอนนะครับ
รวมทั้งหน่วยราชการที่พักพิงในอพยพ
ก็คือต้องมีความปลอดภัยจริงนะครับ
ถึงจะออกมารวมทั้งพี่น้องประชาชนบางส่วนนะครับ
ระบบสาธารณูปโภคเรื่องของไฟฟ้าที่มีปัญหา
ก็ต้องสอบถามเรื่องขอข้อมูลสภาพอากาศ
เรื่องของการช่วยเหลือก่อนนะครับ
สำหรับพื้นที่สุราธานีพื้นที่จังหวัดชุมพร
พื้นที่กระบี่พังงารวมทั้งระนอง
ยังต้องเฝ้าระวังข้อมูลอย่างต่อเนื่องไปอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ
จนกว่าว่าทางหน่วยราชการทางกรมอุตุนิยา
จะประกาศลดระดับความรุนแรงลงชัดเจนก่อนครับ
ท่านครับอีกนิดหนึ่งครับตอนนี้เขาขึ้นฝั่งแล้ว

คือคลื่นลมแรงตอนนี้ยังอยู่ได้นะครับ
เขาจะเกิดในช่วงที่บริเวณขอบของพายุเคลื่อนขึ้นฝั่ง
ตอนนี้ยังมีบางส่วนที่เกิดอยู่ทางนครศรีธรรมราชก็คงเกิด
ส่วนพื้นที่ต่อไปที่ยังมีได้อยู่ก็คือพื้นที่แถวสุราธานี
อ่าวบ้านดอนนะครับทางด้านของสมุยพงัน
จะไม่สูงเท่านะครับจะค่อยลดระดับลง
เรื่องของลมที่จะลดลงก็ต้องรอไปถึงวันพรุ่งนี้
หลังจากที่พายุเคลื่อนไปอันดามันแล้วลมทะเลอ่าวไทยถึงจะค่อยๆลดลงครับ
มีคำถามเกี่ยวกับเรื่องของความแปลกของพายุ
คือปีนี้นะครับถ้าเราสังเกตเห็นว่าอากาศหนาวมาช้า
ปกติแล้วฤดูมรสุมแล้วก็พายุของภาคใต้บ้านเรา
จะเกิดในช่วงของเดือนตุลาคมพฤศจิกายน
ใช่ครับแล้วก็ธันวาคมพออากาศหนาวลงมาเต็มที่เนี่ย
เรื่องของพายุฝนก็จะลงไปทางด้านมาเลเซียหรืออินโดนีเซีย ค่ะ
เนื่องจากว่าการผันแปรของภูมิอากาศด้วย
ของอากาศด้วยทำให้อากาศเย็นมาไม่ต่อเนื่อง
พอมาในช่วงของปีใหม่ก็ทำให้เกิดพายุในช่วงนั้น
ทั้งที่ควรจะเกิดเมื่อเดือนสองเดือนที่ผ่านมา นะครับ ค่ะ อืมเอ๊ะท่านคะ
ทีนี้เมื่อกี้เราก็คุยกันว่ากำลังรอ
หลังจากที่มันเคลื่อนตัวลงแล้วถ้าเกิดลงอันดามันไปเรียบร้อยแล้ว
อยากรู้ว่าที่อ่าวไทยหลังจากนี้ไปเนี่ย
มันจะมีโอกาสเกิดพายุอะไรอีกไหมคะ?

สำหรับในช่วงหนึ่งสัปดาห์ข้างหน้ายังไม่มีตัวแปร
ที่ทำให้เกิดลักษณะของพายุฝนลงมา
เรื่องของความกดอากาศสูงและอากาศเย็น
ลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่จะแผ่ลงมา
แล้วทำให้เกิดตัวหย่อมความกดอากาศต่ำ
ที่แถวทะเลจีนใต้ตอนนี้ก็ยังไม่เห็น
แต่โอกาสที่ภาคใต้จะมีเรื่องของหย่อมความกดอากาศต่ำ
เรื่องของมรสุมกำลังแรงยังมีได้อยู่
แต่เรื่องของพายุเนี่ยก็คงจะเริ่มลดน้อยลงหลัง
ที่อากาศเย็นลงมาปกคลุมได้เต็มที่แล้วทางด้านภาคใต้ของเราอากาศแห้งลงครับ อืมครับเอาละครับต้องขอขอบคุณนะครับท่านโฆษกกรมอุตุนิยมวิทยานะครับท่านสุรพงษ์สารปะนะครับ
เราก็ได้รับทราบนะครับสรุปให้คุณผู้ชมฟังอีกครั้งหนึ่ง
เพราะว่าตอนนี้นะครับความรุนแรงของพายุ
ยังอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง
เรายังเรียกว่าเป็นโซนร้อนอยู่
ก็ต้องรอดูว่าจะอ่อนกำลังลงภายใน สองถึงสาม ชั่วโมง
หรือจะยังคงเป็นพายุโซนร้อนที่เคลื่อนตัวอย่างช้า
ข้ามจากฝั่งอ่าวไทยไปสู่ทะเลอันดามัน
และยังคงเป็นพายุโซนร้อนลงไปสู่ทะเลอันดามัน
แล้วก็ลงไปสู่มหาสมุทรอินเดียนะครับ